ตอนนี้ก็ดีเลยครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก่อนหน้า
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอนะครับ
คือวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไปถ่ายงานเปิดตัวธุรกิจของผม

แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยปวดหัวมาก

ก็กะว่าจะไปหาหมอแล้วก็ไปฉีดยา

ไปมาสิบวันครับสิบวันเพิ่งกลับมาประมาณสองสามวันที่แล้วครับ

หัวใจแข็งแรงเลยแข็งแรงอยู่แล้วหัวใจอะ

ก็ดีครับสนุกดีครับได้ไปอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับกีฬาที่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอก็สนุกดี
คือต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว

ครับก็สนุกดีแต่ว่าไม่ได้แนะนำนะฮะแล้วแล้วแต่นี่เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ
ไม่ได้แบบว่าแล้วเหงาไหมครับไปบรรยากาศดีๆแบบนั้น ก็เหงาไหมก็มีเพื่อนๆอยู่ครับไม่เหงา
เท่าไหร่มีเพื่อน อยู่เยอะ ไม่มีไม่มีไปกับเพื่อนๆครับผม มีเพื่อนรู้ใจไปด้วยไหม เมื่อไหร่จะมีทริปพาเพื่อนรู้ใจไปด้วย ล่ะคะ เออ ผมก็หาอยู่เหมือนกันยังหาไม่ได้เลย ตอนนี้ยังว่างครับยังว่าง ครับ อืมตอนนี้ก็คือว่างๆอยู่ เออก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าทางมีสาวนอกวงการคุยอยู่อะไร ไม่

ครับ มันจะช้าๆไปหน่อยไหมครับพี่อ๋อมแบบอายุ ทุกวันแล้ว ช้าไหมผม

ทำแล้วก็อยากจะให้อยากลองดูนะฮะ

คือต้องบอกว่าเพิ่งเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลย
วันที่ผมป่วยเข้าโรงพยาบาลวันนั้นเลยครับ